คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มาดูคนหน้าบานกันหน่อย

สำหรับพี่ธัญญาธัญเรศคุณผู้ชม
ถ้าช่วงนี้เห็นพี่ธัญญาดูแบบหน้าบานสดใสซาบซ่า

กระแสละครของชีเนี่ยดีเกินต้านจริงค่ะ
สำหรับละครเรื่องดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่ง
เออเข้มข้นสุดเลยนะช่วงนี้นะ
อกจากนี้ยังมีข่าวดีให้ได้ยิ้มแก้มปรีกันต่อ
เพราะว่านักแสดงจากละครดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่ง
อย่างน้องฮายชุติมานางเอกของเรื่อง

อีกหนึ่งหนุ่มจากละครเรื่องนี้พี่ต้อมพี่ต้อม

ซึ่งพี่ธัญญาก็ฝากแสดงความยินดีไปถึงสองนักแสดงผ่านบันเทิงไทยรัฐด้วย

ดีใจกับน้องฮายแล้วก็น้องอ๊อฟด้วย
คือนักแสดงเราได้รับรางวัลเนาะ
คือดีใจกับเขาอะค่ะนอกจากน้องฮายร้องเพลงเก่งแล้ว
พอมาแสดงก็แสดงได้ดี
เป็นนางเอกเรื่องแรกของเขาแล้วประสบความสำเร็จอะ

ฝันของเขาที่เขาอยากจะเป็นนางเอกจริงสักที
ซึ่งวันนี้เขาก็ได้เป็นแล้วแล้วก็ได้รับรางวัลด้วย
น้องอ๊อฟเองก็เป็นนักร้องร้องเพลงประกอบละครด้วย
แล้วก็มาได้รับรางวัลของการเป็นนักแสดงจากเรื่องนี้

สิคะรออะไร สุดยอดเลย
ส่วนเรื่องความปังของละครดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่ง
อย่างที่บอกว่าพี่ธัญญาปลื้มมาก
เพราะเดี๋ยวนี้เวลาไปไหนมาไหนแฟนละครเข้ามาทักทาย
แล้วก็บอกด้วยนะว่าเป็นแฟนละครแทบทุกที่เลยล่ะค่ะ

ไปตลาดก็มีคนทักแล้วก็มีคุณแม่ของเพื่อน

เราได้ฟังเราก็ปลื้มเนาะ

ฟังพี่ธัญญาอาจจะไม่เชื่อคุณผู้ชม
ฝากติดตามเลยละกันไปดูกันเอาเองนะคะ
สำหรับละครดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่ง
ทุกวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นเปิดดูกันได้เลยนะคะจริงไม่ต้องเปลี่ยน
เขาไปไหนหรอกเนาะ ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้น ได้อย่างนั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่างฉัน อย่างนั้น รอติดตามกันด้วยนะคะคุณผู้ชม ค่ะ